แต่ว่าณวันนั้นที่เคยคุยเคยบอกเอาไว้คุณลีน่า

ไหนยังไง ฉันเห็นคลิปที่เขาไปออกข่าวบอกว่า
มึงอยู่ในเหตุการณ์เลยถึงบอกว่ากูสั่งให้ลงไป

ถ้าสมมติว่ามันมีอะวันนั้นตำรวจต้องเอาฉันเข้าคุก

ทำไมผู้สื่อข่าวตั้งสี่ช่องไม่เอาหลักฐานให้ตำรวจ

ฉันไม่ได้สั่งมึงอยู่ในเหตุการณ์เหรอ ไม่ไม่ครับ

เขาไปให้สัมภาษณ์สื่อไงฉันเห็นข่าวออกทุกช่อง
ไม่ครับเรื่องเรื่องกันตายตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ติดใจ
เพราะว่ามันก็นานเกินที่จะอันนี้แล้วครับ
คุณไม่มีสิทธิ์ติดใจเพราะคุณไม่ใช่เป็นผู้เสีย หายอ่าไม่เป็นไรทีนี้
เข้าใจหรือเปล่าผู้เสียหายก็คือผู้ตายแล้วก็บุตรบุญธรรมบุตรของเขา
แต่ว่า ตอนนี้เนี่ย คุณจะมาพูดแบบไม่ติดใจเรื่องอะไร
เพราะมันมีฉันไม่ได้ทำผิดฉันไม่ได้สั่งให้เขาลงไป
ฉันไม่ได้ทำให้เขาตายฉันไม่ได้ประมาททำให้เขาตาย
ทีนี้เด็กสอง คน แล้ว ก็ตอนเดี๋ยวให้ฉันพูดหน่อยแล้วก็วันนั้นน่ะก็ใครๆก็ไม่เห็นกอเทปดูสี่ช่องก็ไม่เห็น
แล้วคุณมาบอกว่าสั่งให้เขาลงไปทั้งทั้งที่ว่าเนี่ยเป็นคุณพูดได้ยังไง
ฉันฟ้องคุณได้นะหมิ่นประมาทในการโฆษณา เขาบอกเขาไม่เคย

ก็มันนักข่าวไปลงทั้งประเทศบอกว่าคนนี้ยืนยัน
เอาไม่เป็นไรก็เดี๋ยวคุณลีน่าก็ไปตรวจสอบว่าข่าวที่ไหนลงผิดอะไรยังไงก็ว่ากันไป

ก็ไม่มีอะไรค่ะก็ตำรวจเขาสรุปสำนวนก็จบไม่มีใครทำให้ประมาทตาย
แล้วใช่ไหมว่าไม่มีใครทำให้ประมาท ใช่ค่ะไม่มีไม่มีคดีอะไรเลยแล้วก็ค่าเสียหาย

คุณทนายรณรงค์ฟังนะ ในคลิปทั้งหมดบอกว่า ครับ
ถ้าสมมุติว่าคุณคลอดลูกอะไรเสร็จแล้วมาทำงานกับฉัน
ฉันจะจ้างคุณเดือนละสามหมื่นไม่ใช่ว่าให้เงินไปใช้เดือนละสามหมื่นไม่ใช่
คุณตีความให้ออกคำพูดหมายความว่าให้เขามาทำงานกับเรา
หลังจากคลอดลูกเสร็จแล้วปกติตอนนั้นน่ะค่าแรงอะอ่า
วันละสามร้อยเองแต่เราให้วันละพันนะท่านภาคภูมิ

เรื่องเรื่องแม่มาทำงานเดือนละสามหมื่นก็ไม่ได้ติดใจ
แต่ว่าไม่ได้สงสัยอะไรเลย
แต่ว่าตอนนี้อยากจะให้ช่วยเรื่องเด็กสองคน

มันไม่ใช่หน้าที่ของเราก็ถามแม่ไม่สิ
คุณคลอดลูกมาแล้วทำไมคุณไม่เลี้ยงลูกฮะ
สนิการ แล้วตอนนี้ใส่หัวไปไหนไปอยู่ที่ไหนทำไมไม่มาหาลูกคุณ แล้ว
แล้วที่วันนั้นบอกว่าจะดูแลลูกเขาจะดูแลแบบไหนบ้าง
ท่านภาค ภูมิท่านดูในคลิปที่ฉันบอกว่า ถ้าเกิดว่าเธอไม่เอาลูก อ่ายังไงครับ อืม
แล้วเธอไปมีผัวใหม่ก็ยกลูกให้เป็นของฉันหมายความว่าให้ลูกมาเป็นลูกของฉันจดทะเบียนรับเป็นบุตรบุญธรรม
ฉันตายก็ได้สมบัติของฉันเข้าใจคำนี้ไหมฮะ
แต่นางหายหัวไปเลยไม่เคยเอาเด็กมาให้เลย
ฉันไม่เคยเห็นหน้าเด็กฉันยังไม่รู้เลยว่าเด็กคลอดมาเป็นผู้หญิงผู้ชาย
แล้วนางก็ไปร้องสื่อเลยจนฉันเสียชื่อเสียงฉันก็แจ้งความจับเลยและศาลก็ตัดสินแล้วว่า
หมิ่นประมาทแล้วนางก็ขอโทษฉันในศาลต่อหน้าผู้พิพากษา

ไม่ตกใจคือแบบว่าอ้าวเดี๋ยวกูจะแจ้งความไอ้นี่เอาไอ้นี่เข้าคุกอีกคน

สาบแช่งฉันทุกวันเลยสาบแช่งกูทำไม คุณทนาย

คุณทนายก็ได้ฉันไปทำอะไรให้คุณเดือดร้อนเลย

น้ำใจเลยทำไมต้องมาสาบแช่งบอกกรรมเก่าสิบห้าปีจะตามหลอกหลอน
หลอกหลอนอะไรฉันไม่ได้ไปทำให้เขาตาย
ฉันไม่ได้สั่งว่ามึงว่ายน้ำไม่เป็นมึงกระโดดลงมา

ผมให้เคลียร์กันแป๊บเดียวนะเดี๋ยวผมจะไปเรื่องเด็กแล้วนะ

เพราะว่าตัวลูกเขาก็มีสิทธิ์จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น

คุณลีน่าได้อยู่แล้วแต่เด็กเขาคงอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ที่เอา แต่ฉันพูดเลยนะคุณทนายรณรงค์ไม่ควรที่จะขุดคุย
เพราะว่าเด็กไปโรงเรียนเขาจะโดนล้อ
เราอะอยากวันนี้ที่มาเนี่ยเราไม่ต้องการที่จะมาทะเลาะกันว่า อ่าถูกต้องใช่
คดีนี้เป็นยังไงวันนี้ฉันมาแจกทุนการศึกษา
แค่นั้นเองคือประเด็น งั้นผม
ฉันไม่สนด้วยว่าคุณจะเป็นเด็กแม่ของเด็กบุญธรรมอะไรอะไร

ทนายรณรงค์กับคุณลีน่าเอากันแค่ตรงนี้พอก่อน
เพราะว่า เอาเรื่องติดใจไม่ติดใจคดีอะไรยังไงมัน

เพราะว่าคุณป้ากับคุณแบงค์ที่คุยเรื่องเด็กเป็นสำคัญเนี่ย
ยืนยันว่าวันนี้มาคุยเรื่องน้องสองคน
และคุณลีน่าเองก็แสดงเจตนารมณ์

ผมจำได้พอเป็นข่าวตอนเช้าปุ๊บ
ตอนเที่ยงนักข่าวทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปสัมภาษณ์คุณลีน่า
คุณลีน่าบอกเลยว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วยเด็ก เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป